ปกติก่อนหน้านี้เราเคยอ่านข่าวเรื่องของกู้ภัยมีปัญหา
ไปรับผู้ปงผู้ป่วยแล้วตกลงมันทับที่ใช่ไหม
วันนี้เป็นเรื่องของศึกนมเปรี้ยว

เออคนส่งนมเปรี้ยว ตีกันเอง ค่ะ
ทั้งที่มาจากบริษัทเดียวกันด้วยนะ

มากเหมือนกันนะตอนทำร้ายร่างกายนะฮะเพราะว่าเตะเข้าไปที่หัวแล้วก็ทุบเข้าไปที่หัวนะฮะแต่ตอนนี้เหมือนเป็น
ขี่เพื่อที่จะไปถ่ายคลิปเป็นหลักฐานว่าฝั่งนู้นข้ามเขตอะไรหรือเปล่า นั่นแหละค่ะแล้วกลายเป็นว่าเกิด
ทำร้ายร่างกายกันนะคะ คือคน

มเปรี้ยวคุณผู้ชมขี่รถตามไป
เพื่อจะไปดูว่าอีกกลุ่มเนี่ยคนที่เขามาขายนมเปรี้ยวเนี่ยเอ๊ะมาผิดเขตหรือเปล่า
ทั้งที่จริงเขาบริษัทเดียวกันนะแต่เขาก็จะมีเขตของเขาไงนะคะ
แล้วทีนี้นะคะก็เลยกลายเป็นว่าถูกอีกกลุ่มนึงเนี่ยรุมทำร้าย
เอาท่อนไม้กับเหล็กเนี่ยทุบตีจนตัวเขาได้รับบาดเจ็บใบหน้าฟันแตกเลย
แล้วก็หน้าผาก็ถูกเย็บถึงห้าเข็ม
ร่องรอยการถูกทำร้ายเจ้าตัวบอกว่าตามร่างกายอีกหลายจุดเลย
เหตุการณ์เนี่ยจริงเกิดขึ้น ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ตอนช่วงประมาณ สามทุ่ม
ในซอยสุวินทวงยี่สิบแปดกรุงเทพ
ซึ่งคนเจ็บเนี่ยที่ถูกทำร้ายร่างกายคือนายวินัยบุญสัย

เขาเอาคลิปไปร้องเรียนกับทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะคะ

หมีคนเจ็บเล่าแบบนี้ปกติตัวผมจะขับรถส่งนมเปรี้ยว
อยู่ในเขตสุวินทวงน้องจอกแล้วก็มีนบุรี
ส่วนคู่กรณีอีกฝั่งเนี่ยเขาจะส่งอยู่ในเขตมีนบุรีกับร่มเกล้า
ซึ่งตัวเขากับฝั่งคู่กรณีนะคะเป็นคนส่งนมเปรี้ยวบริษัทเดียวกัน
แต่แค่ว่าไอ้ตัวนมเปรี้ยวมันแค่คนละแบบเท่านั้นเอง
แล้ววันเกิดเหตุหลังเลิกงาน
ตัวเขาบอกว่าเขาเนี่ยขี่รถไปเจอรถของคู่กรณีที่ทำร้ายเขา
รับว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องวันนั้นตามคลิปที่ผมบาดเจ็บแบบเนี้ย
คือหนึ่งเดือนก่อนเคยมีปัญหาแล้วรอบหนึ่ง
เพราะมีการส่งนมเปรี้ยวทับที่กันตามกฎบริษัทมันทำไม่ได้
ก็เคยเข้าไปตักเตือนแล้วเพราะมันเป็นกฎของบริษัท
ทีนี้ก็นึกว่าจะจบไม่มีอะไรวันเกิดเหตุก็เจออีกแล้ว
ก็เลยตัดสินใจขี่รถตามไปดูว่าเอ๊ะใช่คนเดิมหรือเปล่า
ไม่ได้อยากจะหาเรื่องแต่กลายเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
โทรเรียกพักพวกมาแล้วก็มารุมทำร้ายเขาค่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกพี่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นของตัวของเขาเองสี่คนนะพี่คือเขาไม่แอบขายบ่อย
เขาไม่ได้ให้เบิกของอย่างนั้นอยู่แล้วพี่ ใช่ครับ เดี๋ยวที่โดนทำร้ายวันนั้นโดนหนักแค่ไหนโดนอะไรบ้าง ก็ ผม โดนแล้วก็เหมือน ลืมไปเลยพี่
เนี่ยค่ะรู้สภาพเจ้าตัวนะคะฟันเฟินแตก
ชี้ให้ดูแบบนี้ก็มีการแจ้งเรื่องไปกับทางบริษัทแล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สนมีนบุรีค่ะ
รับว่าตอนนี้กลัวมากนะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอะไร
เจ้าตัวบอกว่าจริงกลุ่มคนก่อเหตุมีเป็นสิบ
แต่ว่าได้รายชื่อผู้ก่อเหตุมาแค่สี่คน
ทีนี้ทางด้านคุณเอกพบเนี่ยเพจสายใหม่ต้องรอด
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามความคืบหน้าประสานเรื่องนี้ให้ค่ะ
สินค้าเดียวกันข้ามเขตใช่ไหม

เป็นแบบเหมือนกับสินค้าเดียวกันคนละสูตรสูตรน้ำตาลน้อยอะไรอย่างนี้
แต่มันไม่ควรเกิดนะคุณยิ่งคุณอยู่บริษัทเดียวกันนะคะ